ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับปีนักศาสตร์ปีจอ
ปีจอก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ

สินค้าที่เป็นรูปสุนัขนี่โอ้โหคนไปซื้อกันเยอะเลย

เอาไปซื้อให้กันเป็นของขวัญปีใหม่
แล้วก็ช่วงตรุษจีนแบบนี้ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กัน
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
จี้ทองคำรูปสุนัขหลากหลายขนาด
มีตั้งแต่น้ำหนักครึ่งสลึงไปจนถึงหนึ่งบาท

ภายในร้านทองหัวเส้งเฮงอย่างเด่นชัดในปีจอนี้
เนื่องจากลูกค้านิยมซื้อไปเป็นของขวัญ

ทำให้จี้ทองคำสุนัขที่ตรงกับปีจอ
ขายดีกว่าปีอื่นร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อเป็นเซตนะคะ
คือจี้ทองรูปสุนัขครึ่งสลึง

งบประมาณ แปดพันหกร้อย บาท
และที่ขายดีที่สุดคือทองคำแท่งนักศัตริย์ปีจอค่ะ
ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลตุดจีนย่านเยาวราช
เริ่มเห็นสินค้ามงคลต่างที่เป็นรูปสุนัข
ออกมาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมากค่ะ
ตุ๊กตากระดาษมงคลใช้สำหรับติดหน้าบ้าน

โมบายสุนัขสีทองและตุ๊กตาสุนัข
ร้านเรือทองคุณใหญ่ที่ขายกระดาษไหว้เจ้า

เริ่มนำสินค้ามงคลที่เกี่ยวกับปีจอ
มาวางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
เนื่องจากลูกค้าเริ่มออกมาจับจ่ายสินค้ามงคล

ในช่วงเทศกาลตุดจีนแล้วอย่างคึกคัก

ยอดขายจะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว

สามสิบ ค่ะ สัปดาห์หน้าเนี่ยลูกค้าในกลุ่มพวกซื้อขายส่งไปต่างจังหวัด
ก็จะเริ่มเข้ามาซื้อไปจำหน่าย
ต่อนะครับแล้วก็ลูกค้ากลุ่มขายซื้อปลีกเนี่ยไปใช้งานเอง

ก็จะเริ่มเข้ามาในช่วง อีกประมาณสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้

น้องหมาสุดน่ารักที่มาหลบมุมอยู่บนหมวกสาน
คืออีกหนึ่งสินค้าแฟชั่นน้องหมารับปีจอ
ที่ขายดีของร้านนกกระจิบค่ะ
โดยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่คือชาวต่างชาติ
ทั้งชาวสิงคโปร์ มาเลเซีย ไต้หวัน และฮ่องกง
เพราะชื่นชอบในงานแฮนดเมส
สินค้าใหม่ล่าสุดที่ได้รับความสนใจจากลูกค้านะคะ

กว่าจะได้หมวกยีนแต่ละใบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องใช้เวลาเพ้นนานถึงสองชั่วโมง

นั่นก็คือน้องหมาพันธุดเดิ้ลตัวนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเสื้อกระเป๋าและปลอกหมอนเพ้นลายน้องหมาด้วยนะคะ
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
เจ้าของร้านบอกว่าปีจอนี้ส่งผลให้สินค้าน้องหมาของที่ร้าน

ลูกค้าตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น
เพราะต้องการซื้อสินค้าน้องหมาเป็นของฝากในช่วงปีจอ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
วันที่สิบห้าอะไรพี่ไปก่อนก็ได้ค่ะ อืม พี่บุ๊กก่อน
เห็นไหมขายดิบขายดีแล้วก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์นะ
ใครออกแบบดีก็ขายได้ดีนะฮะ